คุณผู้ชมคะมาตามข่าวนี้ยังไม่หมดไปสักทีนะ
ด้านหลังเนี่ยรุ่นพี่เนี่ยรับน้องโหด

เออเอาอีกแล้วค่ะคราวนี้มีทั้งบังคับให้กินเหล้าขาว
แล้วก็รุมทำร้ายจนน้องเสียชีวิตค่ะ
เขาบอกบังคับกินเหล้าเสร็จแล้วรุ่นพี่มันก็ใช้กำลัง
ชกเข้าไปที่อกจนน้องแน่นิ่ง
สุดท้ายตายขณะที่นำส่งโรงพยาบาล
ใช่ค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่โคราชค่ะคุณผู้ชม
แล้วน้องที่เสียชีวิตเนี่ยนะเรียนอยู่ปีหนึ่งอายุสิบเก้าปี

ใช่ทีมข่าวไทยรัฐของเราเนี่ยนะคะ
ซึ่งเป็นรูปน้องแล้วก็เขียนเอาไว้ว่าศพแรกของปี
นักศึกษามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน
จังหวัดนครราชศรีมาเสียชีวิตจากการรับน้อง
แล้วก็บอกด้วยนะคะว่ามีการทำร้ายร่างกายในป่า

เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นห้าทุ่มของเมื่อวันที่สิบสามที่ผ่านมา
โอ้โหอยู่ดึกดื่นเนี่ย

ใช่คือรุ่นพี่มาชวนน้องเปรม
หรือว่านายพัดยศชนพักดีอายุสิบเก้าปีไปเล่นบอล
แต่พอไปถึงเนี่ยไม่ได้เล่นบอลไง

แล้วก็มีการทำกิจกรรมรับน้องก่อนจะรุมทำร้าย

ครับเขาบอกว่านัดรุ่นน้องไปประมาณกี่คนรู้ไหมคุณ

ใช่ออกไปรับน้องกลางไร่อ้อย
เออไปกันทำไมอะ
นี่ค่ะนักข่าวของเรานะได้คุยกับคุณพ่อ
คุณพ่อเอกชัยคุณพ่อของน้องเปรมบอกว่าตอนนี้นะ
ครอบครัวยังทำใจไม่ได้หรอกไม่คิดว่าลูกจะต้องมาเสียชีวิตจากกิจกรรมรับน้อง
แล้วรุ่นพี่ทั้งหกคนที่มาทำร้ายร่างกายน้องเปรมลูกชายเนี่ยนะ
มาขอขมาคุณพ่อกับคุณแม่แล้วซึ่งก็ต่อว่ารุ่นพี่รุ่นพี่พวกนั้นกลับไปเหมือนกัน
แล้วพ่อบอกว่าอย่าไปทำแบบนี้กับรุ่นน้องคนไหนอีกนะ
แล้วพ่อบอกว่าเรื่องนี้พ่อไม่ยอมจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดเลยค่ะ
ส่งให้ไปเรียนส่งให้ลูกเรียนตั้งใจความหวังไว้ ผลสุดท้ายก็ ก็มาจุดจบ ก็เหมือน น้องเปรม ผมยังทำใจไม่ได้ แล้วคุณพ่อนี่ยืนยันจะดำเนินคดีถึงที่สุดไหมครับ ครับ อืมเนี่ยค่ะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยนะผลการตรวจร่างกายของน้องเปรมเนี่ยนะคะโรงพยาบาลค่ายสุรนารีแพทย์แจ้งว่าน้องอะมีรอยช้ำตามร่างกายครับ
อีกเรื่องหนึ่งคือน้องมีเชื้อโควิดด้วยนะแต่ว่ามันเป็นเชื้ออ่อน
ทีนี้หลังจากเกิดเหตุแล้วเนี่ยทางมหาวิทยาลัยก็ติดต่อมา
บอกว่าจริงการรับน้องน่ะมันอยู่นอกมหาวิทยาลัย
เอาง่ายคือมันเหนือการควบคุมอะค่ะแต่ก็จะขอแสดงความรับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
จะเยียวยาจะช่วยเหลือแล้วทางมหาวิทยาลัยเนี่ยนะเรียกรุ่นพี่เรียกผู้ปกครองมามาสอบถามข้อได้จริงแล้ว
เดี๋ยวจะมีมาตรการการลงโทษนะคะซึ่งโทษเนี่ยโทษหนักสุดถึงขั้นให้ออกจากการเป็นนักศึกษาเลยนะ
ส่วนเรื่องทางคดีความยังไงต่อตอนนี้ประสานกับตำรวจสพมะเริง
ให้ตรวจสอบแล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายด้วยนะคะฟังเสียงรองอธิการบดีค่ะ
ก็คือว่าเราจะดูแลผู้ปกครองทุกอย่างให้ดีที่สุดนะครับก็เราก็ยังไม่ทราบว่าอะไรบ้างที่เราจะต้องดูแลเขาทั้งหมด
ตอนนี้เราก็ถือว่าเราเราอยู่กับผู้ปกครองเราอยู่กับผู้เสียหายอย่างใกล้ชิดที่สุด แล้วก็เราพยายามจะ รับผิดชอบให้กับทุกอย่างที่เราสามารถทำได้ครับ
ก็ยอมรับว่า เรื่องนี้ร้ายแรงต้องบอกว่าร้ายแรงนะครับแต่ว่าด้วยกระบวนการที่ที่มหาวิทยาลัยวางไว้เนี่ยครับก็จะมีคณะกรรมการสอบสวน
แล้วก็ทางตำรวจเขาดำเนินการอยู่นะครับก็ไปประกอบกับทางตำรวจด้วยว่าคดีนี้เป็นเป็นลักษณะไหนอย่างไร นะครับ
ส่วนมหาวิทยาลัยเองก็มีมีระเบียบมีวินัยของมหาวิทยาลัยอยู่ครับ
มันก็ต้องแยกเป็นสองส่วนค่ะทางมหาลัยก็ว่ากันไปแล้วก็ทางคดีก็ให้ตำรวจจัดการนะคะ
รองอธิการบดีบอกด้วยว่าตอนนี้ทางมหาวิทยาลัยพานักศึกษาทุกคน
เพราะว่าวันนั้นที่ไปเนี่ยเด็กก็ห้าสิบกว่าคนรุ่นพี่อีกหกคนใช่ไหมคะ
ไปตรวจหาเชื้อโควิดแล้วตอนนี้ผลออกมาเบื้องต้นนะทุกคนยังไม่ได้รับเชื้อค่ะ
ส่วนทางคุณพ่อคุณแม่ของน้องเปรมเนี่ยก็ไปรับศพของน้องที่โรงพยาบาล
ช่วงสายวันนี้จะนำศพส่งไปตรวจเพิ่มเติมที่กรุงเทพมหานครนะคะ

ทีนี้คุณผู้ชมใน เฟซบุ๊ก ค่ะใน เฟซบุ๊ก เนี่ยได้ลงคลิปภาพรุ่นพี่นักศึกษาที่ทำร้ายร่างกายน้องเปรมนะ
เนี่ยใน เฟซบุ๊ก แอนตี้โซตัสค่ะ ตอนที่รุ่นพี่เนี่ย เอ่อ ไปจุดที่ทำร้ายร่างกายน้องเปรมจนเสียชีวิต
แล้วมีพ่อแม่รวมถึงมีภรรยาของน้องเปมเนี่ยค่ะ
คือภรรยาของน้องเปมเนี่ยท้องอยู่นะท้องสามเดือนแล้วที่เขามากันมาทำอะไร
ประกอบพิธีขอขมาแล้วก็เชิญดวงวิญญาณน้องเปรมกลับบ้าน
แล้วตอนที่กำลังประกอบพิธีค่ะภรรยาของน้องเปรมนะนะต่อว่ากลุ่มรุ่นพี่นี้คือแค้นอะ
ทำให้ต้องมาเสียสามีไปแล้วลูกก็ต้องมากำพาพ่อตั้งแต่ยังไม่ลืมตาดูโลกเลยอะค่ะ
พี่ทุกคนก็ท่าทีสลดต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะ
ทีมข่าวได้พูดคุยกับเพื่อนของน้องเปรมนะเพื่อนน้องเปรมเล่าให้ฟังบอกว่า
คือกลางดึกนะของวันที่ สิบสี่ มีนาคมก็เกือบตีหนึ่งแล้วคุณ
คือน้องเปรมอยู่กับเพื่อนและรุ่นพี่มาชักชวนให้ไปเตะบอล
ว่าไปเล่นกีฬาน้องก็ออกไปจากนั้นกลายเป็นว่าไม่ใช่เล่นกีฬาครับ
แต่ไปรับน้องฮะรุ่นพี่พารุ่นน้องแยกออกไปยี่สิบคน
ทำกิจกรรมรับน้องบังคับให้ดื่มเหล้า
แล้วก็โดนรุ่นพี่ใช้หมัดต่อยที่หน้าอกเหนือลิ้นปี่คุณ
จุดสำคัญของร่างกายนะต่อยไปหนึ่งหมัด
เปรมหมดสติล้มฟุบกองไปกับพื้นเลย
จากนั้นเพื่อนพยายามช่วยชีวิตให้น้องฟื้นขึ้น
แต่ไม่นานน้องก็สลบน้องก็สลบแล้วก็หมดสติไป
กระทั่งเพื่อนต้องรีบหามน้องเปรมไปส่งโรงพยาบาล
แต่ระหว่างทางพบว่าไม่หายใจแล้วก็ไม่มีชีพจรแล้ว
คุณยังไงก็ตามที่รุ่นพี่มาร่วมกันเชิญดวงวิญญาณนะ
แล้วก็รู้สึกสำนึกผิดก็ต้องโดนดำเนินคดีอยู่ดี